แต่ว่าจะชวนท่านผู้ชมคุยทางไลน์ที่หน้าจอมาด้วยก็ได้ว่า
ที่ภูเก็ตเนี่ยท่านมองอย่างไรเกี่ยวกับกรณีแบบนี้นะ
นะคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันได้ในทุกประเด็นข่าวเลยค่ะ

มีคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนหลายเรื่อง
คุณผู้ชมอยากรู้เรื่องไหนส่งมาได้ทางไลน์ผ่านทางไลน์ของไทยรัฐออฟฟิเชียลนะคะ

เพราะว่าเพิ่งเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีผู้ที่เป็นแอดมินเพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
ออกมายื่นหนังสือร้องเรียนถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

โดยเฉพาะในด้านของตำรวจท่องเที่ยวเนี่ย
ว่ามันมีการรีดไถแรงงานต่างด้าว
มีการเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการค้าขายในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต

วันนี้มีความคืบหน้าครับท่านผู้ชมครับ
โดยพลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งดูแลงานทางด้านความมั่นคงนะครับ

หลังจากที่มีผู้มาร้องเรียนว่าตำรวจในสังกัด
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยวตำรวจภูทรภาคแปด
ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการและคนต่างด้าว
โดยไม่กวดขันจับกลุ่มผู้ที่ทำผิด

พบว่า ในช่วงวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าห้าเก้าถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกศูนย์นะคุณเขมสอน
มีการตรวจจับผู้ต้องหาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหนึ่งร้อยสี่สิบสองคน
นั่นเท่ากับว่าไม่ปฏิบัติตามระเบียบแนวทางปฏิบัติของตำรวจ
ถือว่าเป็นการทำผิดนะฮะ
กรณีคนต่างด้าวที่ตกเป็นผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาในคดีอาญา
แล้วไม่แจ้งต่อตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เพราะฉะนั้นจึงสั่งให้มีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง
ของตำรวจที่เกี่ยวข้องเป็นตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนสิบห้านายด้วยกัน
พนักงานสอบสวนของสพกรรมลาสพสาคูสพเมืองภูเก็ตสพกรณสพกระทู้
เพราะว่าแรงงานต่างด้าว๑๔๒คนที่ตำรวจพื้นที่ควบคุมได้เนี่ย
ไม่ส่งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแยกเป็นสพสาคูยี่สิบหกคน
สพกรณสามคนสพกระทู้สี่สิบสามคนและสพกรรมลาเจ็ดสิบคน
เดี๋ยวฟังเสียงของท่านพลตำรวจเอกศีวรานะครับ
อาจจะเกี่ยวนะอาจจะเกี่ยวเพราะมันผิดปกติ
มันมันไม่ส่งกลับบ้างมันให้อยู่เกินเป็นพันพันวันบ้าง
มันมันไม่มีสาเหตุ
การเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยมันมันมันผิดคำสั่งคสช.
ไปรีดทรัพย์ไอ้พวกผู้ประกอบการเนี่ยผิดคำสั่งที่สิบสาม

จงใจในการจับแล้วก็ปล่อยตัวอาจเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์
เพราะฉะนั้นต้องรอผลการตรวจสอบสอบสวนข้อเท็จจริง
ขณะที่พลตำรวจรีธีรพลทิพย์เจริญผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต
เปิดเผยว่ากองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดได้สั่งตั้งกรรมการสอบนายตำรวจทั้งสิบห้านายแล้ว

คณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นมาจะสอบสวนดำเนินการสอบสวนทั้งหมดนะฮะ
ซึ่งต้องว่ากันไปตามหลักฐานที่จะออกมา
ขณะที่ตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตก็สั่งตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง
คู่ขนานในเรื่องเดียวกันด้วยเช่นกัน
เนี่ยได้ได้ได้ตั้งกรรมการตรงนี้แล้ว แต่ว่าใน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนนี้เนี่ย
ถามว่าจะเป็นเรื่องที่เขาทุจริต หรือว่าเป็นความบกพร่องอย่างอื่นเนี่ย

ยังชี้ชัดไม่ได้เพราะว่าการไม่ได้ผลักดันออกเนี่ย

ตอนนี้ก็เลยมีคำสั่งย้ายรองภูมิครับการ
แล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องที่ถูกร้องเรียนสิบห้านาย
ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคแปดจังหวัดสุราธานีก่อนนะครับ

ก็ควบคุมตัวแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายได้๑๔๐กว่าคน